สวัสดีครับ ผมชัยสิทธิ์อาจารย์บี้อมรชัยเพิ่มพูนครับ วันนี้มาทำหน้าที่คนเดียวครับ คุณสุพัฒน์จารุมณี หรือเอกชุมพรติดภารกิจครับ
มวยคู่แรกของเราวันนี้ครับเป็นการพบกันระหว่างแก่นแก้วปอ่าวทะเลบางเสล่
แทงยัดดับวิญญาณ เขาคือแก่นแก้วปออ่าวทะเลบางสะเล
เขาคือกังวานทองต่อหลักสอง

อายุ สิบเจ็ด ปีเป็นชาวจังหวัดชนบุรี
ชกมาแล้วห้าสิบสองครั้งชนะสามสิบสามแพ้สิบเก้าครั้ง
ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนกังวานทองต่อหลักสองที่เวทีมวยราชดำเนินครับ
ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินกังวานทองต่อหลักสองชื่อวรากรเข้มเขตการ
อายุ สิบเจ็ด สิบห้า ปีครับสวัสดีครับ
เป็นชาวจังหวัดกำแพงเพชรชกมาแล้ว หกสิบแปด ครั้งชนะ ห้าสิบเอ็ด ครั้งแพ้ สิบเจ็ด ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนแก่นแก้วปอ่าวทะเลบางเสร่ที่เวทีมวยราชดำเนินครับ
ครับผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับ ร้อยเอกสมบูรณ์ประภาวงศ์ครับ
ฝ่ายแดงครับแก่นแก้วนี่สูงร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรครับ
ฝ่ายน้ำเงินนี่กังวานทองก็สูง ร้อยเจ็ดสิบ ด้วยกันครับ รูปร่างจงยกนี่ได้กันเลยนะครับ
น้อยกว่าฝ่ายน้ำเงินครับกังวานทองนี่ต่อยมาแล้วหกสิบแปดครั้ง

ครับฝ่ายแดงครับ ผู้ถอดมงคลนี่ศักดาผูกจิตครับ
ทีมงานของปอ่าวทะเลบางสะเลครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่อำนวยเดชต่อหลักสองครับ

ทองเป็นฝ่ายชนะคะแนนมาแบบสนุกสูสีเลย เที่ยวนี้ก็มาล้าง

แม่แค่ไหว้ครูท่านผู้ชมครับฮือฮาขึ้นมาแล้ว
สำหรับคู่เปิดหัวในศึกยอดมวยไทยรัฐโดยทรงชัยรัตนสุบันครับ
คู่นี้ชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปอนด์กางเกงสีน้ำเงินเคยเอาชนะมาแล้วที่วิทยาราชดำเนิน
มุมแดงนะครับแก่นแก้วปออ่าวทะเลบางเสล่ของคุณปุ๋ยนะครับ
น้ำเงินก็คือกังวานทองต่อหลัก
ได้หนักก็แบบน้ำเงินได้
ยอดมวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณตรงนี้ครับพลิกทุกคู่สนุกทุกยกนี่
กับยอดมวยไทยรัฐบ่ายสองโมงนะครับติดตามชมกันได้

ประเภทยาวไปตามที่พี่ป่าบอกเลยส่วนมากจะกลับบ้านเก่าทุกทีเลยนะ ยาวไป
ยาวไปนี่เรียบร้อยหมดอะ
พวกที่เข้าตาเข้าตานะสุดท้ายอะไรรู้ไหม
เข้าตาจน นั้น เข้าตาจนทุกคน
การจัดมวยการวิเคราะห์คู่มวยต่างๆในทีมงานต้องละเอียดครับ
ออกมาแต่ละคู่แต่ละนัดเนี่ยนะครับ

แล้วก็พลิกกันตลอดเป็นเรื่องจริงครับที่ไทยรัฐทีวีวันนี้

อันสี่อันห้าท่านผู้ชมครับขึ้นมาเบียดกันไปเบียดกันมา
เพราะฉะนั้นครับถ้าแฟนมวยมีโอกาสนะครับ
เข้ามาชมนะครับมนตรีสตูดิโอราชพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับ
เข้ามาฟังเสียงเชียร์ของนักมวยแต่ละคู่นี่แน่นจริงครับ
เฮกันไปเฮกันมาเกงสีน้ำเงินมาเร่งเร็วเลย
ทำไมรู้ไหมคุณอนุมัติว่ามวยถึงออกมาสนุกกันทุกคู่ว่า
เพราะว่าทีมงานโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยมีการให้ทีมงานเช็คตลอด
การฟิตซ้อมความพร้อมของแต่ละคนเนี่ย เป็นไง

สีน้ำเงินเคยเอาชนะมาวันนี้ค่อนข้างจะได้ใจเลย

แม่ถ้าคู่แรกครับถ้าเปิดหัวขึ้นมาท่านผู้ชมได้เฮี้ยนนะเดี๋ยวน็อกกันยาวเลย คู่ แรกเนี่ย อะไรมัน ก็เกิดขึ้นได้
เร็วเลยแล้วโดยเฉพาะต่อหลักสองนี่ก็เป็นที่ทราบอยู่แล้วนะ

แต่ละค่ายเนี่ยออกมาแล้วแฟนมวยไม่ต้องไปสืบไม่ต้องไปเจาะเลยเชื่อถือเลย
โดยเฉพาะปออ่าวทะเลบางเสล่ก็ดีกอกำม

ประจำในศึกยอดมวยไทยรัฐทั้งนั้นนะแต่ละ ค่ายนี่การันตี ใช้ได้ อ่า

ตอนนี้เบียดตลอดนะเบียดด้วยความมั่นใจเลย
เด้งด้วยเข่าขวากังวานทอง

ช่วงปลายยกที่หนึ่ง จะได้ลูกหนัก

เอาบวกศอกโอ้อันตรายเลย
นี่แหละครับมวยทีวีที่ต้องบอกว่า

ไทยรัฐทีวีที่ตรงนี้ครับ

แต่เป็นที่สองนี่ยังไม่มีใครพูดถึงนะ อ่า

กังวานทอง

เนื่องจากเคยเอาชนะมาแล้วที่วิทยาราชดำเนินครับ

ดูกันหลายช็อตหลายก๊อกเลยนี่เพิ่งจะยกแรกหมดยกที่หนึ่ง ครับมวยคู่แรกยกแรกนะครับ
ฝ่ายน้ำเงินกังวานทองนี่เดินเข้าหาเตะขวา โอ้โหถูกแก่นแก้วนี่สับศอกครับ แก่นแก้วเข้าไปให้โดนกังวานทองต่อยเข้ากกหูครับตอนนี้เขา
คุณกาวซีเมนต์เขียวตาจระเข้ครับ ชนะน็อกมอบ สามพัน บาท และจระเข้ฟาดหางนี่มอบ หนึ่งหมื่น บาทครับ
ไปพบกับคุณชาญชัยและคุณอธิวัฒน์ครับ

รวมถึงไปทางมรกฏคมสายไหม

ทั้งคู่เลยเพราะฉะนั้นห้องส่งในวันนี้ร้อนแน่นอน
ก็มวยชิงแชมป์นะนะ กองเชียร์ ครับ

รอเน้นที่หมัดเลยนะครับ

วางหน้าดันแทงได้ไหม แก่นแก้วแดง
รูปร่างเวลาประกบในแล้วสูงกว่านิดนึง

ครับนี่เพิ่งยกที่สองเท่านั้น

นี่หมดสิทธิ์กรรมการแยกออกมาก่อนถีบขวาวางซ้าย

มัดได้ศอกได้

กันนะครับแดง

สิบเอ็ดปอนด์

บวกหมัดอีกแล้ว แม่ถ้าคู่แรกมีน็อกอะเดี๋ยวน็อกยาวเลยนะครับ
มาอีกแล้วโอ้ชุดใหญ่
ตัดลำตัวขึ้นบนหักล้มอีกแล้ว
เสียรูปเสียทรงไปนิดนึงครับ

การนี่ต้องสูงโดยตลอดนะครับ

กังวานทองหมัดซ้

แก้วช่วงได้เปรียบได้ช่วงจะได้ใช้หรือเปล่า
ตั้งรับคอยรอเน้นที่หมัดขวา
เจาะเจาะที่ปลายข้างตลอดแล้วตามด้วยศอกซ้าย
มั่นใจเลยนะวันนี้ กังวานทอง อืม
มัดโอ้เต็มเต็มเลยขวาอยู่ได้มาแหละลงไม่ลงลงไม่ลงหลับไม่หลับ
โอ้โหดูครับเจอไปชุดใหญ่เลย
ชุดใหญ่ใส่สูตรเลยแบบนี้ แม่เร่งหนักเลยนะครับน้ำเงิน
กังวานทองเคยเอาชนะมาที่แก่ราชดำเนิน

ออกมาแต่ละหมัดนี่มันจะทนไหวหรือเปล่า
จุดเต็มเต็มทั้งสิ้นครับ
กังวานทองแต่ถ้าเร่งเยอะๆ
มีสิทธิ์ฟิวขาด น้ำมันหมดถังได้นะครับเอา
ดักแทงแล้วตอนนี้ค้ำแล้วเจอหมัดขวาเจอหมัดขวาเต็มเต็มเต็มลงไม่ลง
ลงไม่ลงหมัดซ้ายชุดใหญ่มา
ทรหดจริงๆ โอ้โหบวกกันแหลกลานเลย
ยังดีนะครับที่ทางแก่นแก้วนั้นยังมีตีนซ้ายออกมาดัก
หมดยกที่สองโอ้เข้มข้นเลย
ภาพช้าของมวยคู่แรกยกที่สองที่ผ่านมาโอ้โหแก่นแก้วนี่

ไม่ทันเลยโดนครับเต็มหน้าเลย
แต่ก็ถือว่าท่าทรหดยังมีครับ ครับ
ศึกยอดมวยไทยรัฐเนี่ยโอ้โหมันและเข้มข้นเลยครับ
ตอนนี้พบไปพบกับคุณชาญชัยและคุณธิวัฒน์ครับ
ท่านผู้ชมก็สองยกต่อยกันแบบนี้แฟนมวยจะนั่งอยู่ได้ยังไง
เป็นประเภทกินถั่วแท้เม็ดแตงโมนี่ไม่มีนะครับ
ขึ้นมานี่บิดกันโอ้โห
เจียนอยู่เจียนไปด้วยกันทั้งคู่ครับกางเกงสีแดง
สองยกนี่ตั้งรับเยอะโดนหักล้มไปสองสามทีครับ
หมัดโดนศอกยกนี้ต้องแม่ต้องเอาติดในครับ
โกงแล้วแทงทำได้หรือเปล่าแก่นแก้ว
ตะวันทองนี่อาศัยพยายามจะดันออกครับ
แล้วก็บวกหมัดบวกศอกดีกันคนละแบบ
เกงสีแดงนี่ล็อกในเอาชัวร์ไว้ก่อน ยกยกที่สามนี่มันมันลุ้นกันที่วง
ใน ปั้มในสู้ใน แก่นจังหวะทอกพลิกเหลี่ยมหักตีด้วยเข่าขวาเอาละครับเกมเริ่มค่อยๆสนุกขึ้นเรื่อยๆครับคุณผู้ชม ให้สนุกกว่านี้กางเกงสีแดงนี่ต้องตั้งหลักได้ก่อนเนี่ย

แก่นแก้ว ลูกแข็งแรงลูกหนัก

แก่นแก้วกังวานทองนี่สองยก
โอ้โหทำได้น่ารักมาก

แต่ว่าจัดว่าทนมากนะทรหดจริงๆนะ

ไม่ได้มวยใจไม่ดีเจอแบบนี้ก็อยู่ได้ดังยังไง

ไปแล้วยาวเหยียดเกียรติเมืองตังไปแล้ว
ชักหักไม่ลงแล้วนะตอนนี้ เอา เร่งเยอะ

น้ำมันหมดถังแล้วเป็นเรื่องได้

สุดยอดมวยไทยรัฐอะไรก็เกิดขึ้นได
แก่นแก้วพอ

เกมเหมือนเดิมแข้งซ้ายเตะเข่าซ้ายแทงถีบทำลายจังห

โต้ด้วยหมัดสวนด้วยหมัดต่างคนต่างแลกเอาเป็นเรื่องหรือเปล่า
เป็นอะไรเป็นอะไรจุ๊บไม่แข้งขวา
เอาขยับเดินยังเดินเจอซ้าย
หมัดหนึ่งสองแหมเข้าทุกจุดนะ
ถ้าต้านอยู่แบบนี้ครับมันแน่นอน
น้ำเงินบุก แก่นแก้วโต้ด้วยตีนซ้ายครับ

กังวานทองมีเด้งตีสู้ใน
โอ้ดูยากเลยแบบนี้สนุกเลยยกสาม แล้ว นี่
นี่คือความสนุกของยอดมวยไทยรัฐ นี่ครับทุกคนเสาแข้งซ้ายเตะเอาเสียงเฮเริ่มแรงครับคุณผู้ชม ขยับเอาเจอซ้ายเด้งตีเข่าไม่แข็งแรงเหลือเกินนะ
นี้ไอ้เจ้ากังวานทอง ต่อต่อหลักสองสักอย่างครับเรื่องหมดแรงนี่ยาก แม่ทำได้สวยครับชุดนี้ แต่ว่า
ตีโต้แต่ละเม็ดนี่เสียงเชียร์กองเชียร์ภายในเวทีนี่แรงเหลือเกินนะ แก่นแก้ว ซ้ายเตะติดเจอหมัดขวาสู้ในเข่าขวาตี ตั้งกำแพงคาเอาพลิกเหลี่ยมหักตีด้วยเข่าขวาครับนี่แข็งแรงครับกังวานทอง งัดศอกพยายามงัดศอก เอาสู้วงในเลยเด้งด้วยเข่าขวา เอาละเริ่มเริ่มทำท่าจะก่อติดคิดตังค์เหมือนกันนะ
ตัวใหญ่คล้องบนด้วยหัวลงมาตีนี่ใช้แรงเยอะนะครับ สู้แรงโน้มถ่วง
ครับมวยคู่แรกนี่ผ่านมาแล้วสามยกนะนี่ภาพช้ายกที่สามสังวานทอง
เดินเข้าหาต่อยซ้ายต่อยขวาสลับ กับแก่นแก้วนี่รอจังหวะ
ครับดัก ต่อยหมัดสวน เข้าปั้มครับตี
เข่าในแล้ว กังวานทองนี่ซอยเป็นชุด ครับไม่เปิดโอกาสให้ทางแก่นแก้วดีหายใจเลยครับ
ครับตอนนี้ไปพบกับคุณชาญชัยและคุณอธิวัฒน์ครับ ต้องโต้ให้ตลอดแล้วก็โต้ทุกเม็ดด้วยนะครับ ขวางหน้าดันแทงทำได้หรือเปล่าเหมือนที่
ปุ๋ยปออ่าวทะเลบางเสล่บอกไว้นะครับเข้ามานี่ขยับออกตีนก่อนครับแล้วก็โก่งขวาง

น้ำเงินนี่ไม่ต้องห่วงครับสามยกนี่เดินบทเดินบี้โดยตลอด นี่คุณอนุมัตินะมวยไทยรัฐทีวีแพ้ชนะไม่สำคัญแต่ว่าออกมาแล้วต้องสนุก อ่านี่ เป็นไง เออมันต้องสนุกแบบนี้แพ้ชนะนั่นเป็นเรื่องของ ของคนเชียร์นะแต่นักมวยต้องชกสนุกเอาไว้ ก่อน ยังเปิดเกมไม่หยุดนะครับกังวานทอง อยู่ห่างไม่ได้
ผู้ชี้ขาดบนเวทีครับร้อยเอกสมบูรณ์ประภาวงศ์
ให้คะแนนมีชนทีอุสมานีนรงค์ธนาจันทร์และก็อนันต์เมฆสวรรค์
ไม่โอ้โหแข้งซ้ายไม่นี้เต็มเต็ม
ทำยันเลยลงพยันมาแล้วยัดไส้
โต้ด้วยเข่าซ้ายครับกังวานทอง

ทรงมวยบังคับไม่ต้องเดินบทเดินบี้เดินขยี้แบบนี้อยู่แล้ว
กังวานทองได้ลูกหนักนะครับ
แต่แดงนี่จังหวะโต้สวยงามเยอะ
ขยับ พยายามรอรอ โต้เข่า ลุ้นเข่า ไม่ยุบไม่
เริ่มเร่งมาตั้งแต่ยกแรกนะ นี่แหละการฟิตซ้อมถึงบอกว่าสำคัญมากครับ
เจอรัดเอวแบบนี้ แก่นแก้วนี่ไปลำบากเหมือนกันขยับ
แข้งซ้ายยังเตะอยู่ มันยิ่งโดนยิ่งเดินเนี่ยเจ้ากังวานทองเนี่ย
แต่ยังไม่มียาฉีดนะ ยังไม่มียาฉีด ยังไม่มียังไม่มี
ไอ้เจ้ากังวานทอง นี่ครับมันไม่ประติดประต่อนะ แข้งซ้ายมาเต็มเต็มครับ เตะใส่ภูเขาเลย
ซ้ายแข้งนี้ โอ้โหแต่ถ้าโดนแล้วหยุด
ยุบนี่นะเสร็จได้เหมือนกันนะ เสียงเฮจะมาเลย
มันไม่ยอมมันยังเดินตลอดอีกหนึ่งนาทีกว่า

โอ้โหเจอศอกเจอศอกเจอศอกเจอเต็มๆนะ ยังเอา
อยู่นะครับกังวานทองล้มไหมไม่ล้มต้านอยู่บิดโก่งแทงแหลมได้
กังวานทอง หยุดไม่ได้ด้วยกังวานทองต้องเดิน สายเตะติดเจอหมัดขวาวงในครับติดตลอด
นอกในชัยยาหรือเปล่า มา
นี่ครับการฟิตซ้อมต้องบอกว่า
การทำมวยในยุคนี้ต้องยึดที่ความแข็งแรงเป็นหลัก
ประเภทมวยอ้อนแอนอ้อนแอนขึ้นมานี่แม่มันไม่มีเสน่ห์
เปี้ยงครับซ้ายแทง
ดื้อต่อดื้อไม่เลิกจริงๆกังวานทอง
ไอ้เจ้าแก่นแก้วก็โต้ตลอดแต่โต้แล้วคู่ต่อสู้ไม่ยุบนี่สิ
อันนี้คือเครื่องหมายคำถามเลย
เปี้ยงครับซ้ายติด เตะด้วยขวา
ทำลายจังหวะไม่สนชนอย่างเดียวเน้น
หมัดไม่แรงพละกำลังมันคงเส้นคงวาดีเหลือเกินนะกังวานทอง
จังหวะก่อนเสียบใน แก่นแก้วโต้ทันไหม

ครับมวยคู่แรกนี่ผ่านมาสี่ยกโอ้โหทางด้านแก่นแก้วนี่
หัวแข้งซ้ายเข้าลำตัว กับกังวานทองเข้าปั้ม
รัดเอวตีเข่าในเลยครับ โอ้ซอยเป็นชุด
โอ้โหโดนสับสอกไว้หน้าสะบัดเลย
ครับ กังวานทองดึงตัวหลบต่อยหมัดตามครับ
แลกกันดุเดือดเลยครับ
ตอนนี้ไปพบกับคุณชาญชัยและคุณอธิวัฒน์ครับ
ยกที่ห้ายกสุดท้ายครับสถานการณ์นั้นแม่
ก็ยังได้สู้กันต่อนะครับอีกสามนาทีสุดท้าย

ชื่อค่ายนั้นกินกันไม่ลงอยู่แล้ว

ยกที่ห้ายกสุดท้ายวางตีนซ้าย

โดนหักล้มลงไปต้องรีบลุกขึ้นมาเลยนะครับ
ความแข็งแรงของกังวานทองเนี่ย

ต่อหลักสองอย่างนี้เขาเรียกว่าการฟิตซ้อมนี่
ปล่อยออกมาแต่ละตัวนี่หายห่วงเลย

โดนเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่โดน แล้วก็เร่งตลอด โดนด้วย
แต่พละกำลังเนี่ยคงเส้นคงวาดีเหลือเกิน

นี่เกินร้อยจริงโดนมากจริง

กังวานทองนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าพละกำลังนี่ไม่มีตกเลยนะ ไม่มีเลย
เสมอต้นเสมอปลายเลยนะครับนี่แหละครับ การทำมวยนี่สมัยนี้แฟนมวยจะนิยมว่ามวย
แข็งแกร่งแข็งแรงเล่นไปตลอด เกงสีน้ำเงินนี่เป็นคนที่น่าคบ
เสมอต้นเสมอปลายเลยนะพี่ป่า นะ ไม่มี

เสมอต้นเสมอปลายเลย แต่ถ้ามวยไม่มี

โอ้ซ้ายซ้ายยับซ้ายยับออกลีลาบ้าง มาเล่นฝีมือแล้ว

ใช้ได้แก่นแก้วเนี่ย ขยับเดิน

ทีมงานสั่งยกกำปั้นเหมือนกันนะ

ไม่เหลียวแลมีหรือเปล่าก็ว่า
ไปนะมวย วันนี้ต้องขอต้อนรับทางด้าน

น้าจุ่นอย่างนี้ พี่จุนมาอาจารย์
คุณจรูญวานิชาอดีตหัวหน้าข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ เพราะวันนี้
เขามีชิงแชมป์ มีการชิงแชมป์ อ่า มาเป็นสักขีพยานมาเป็นคนขึ้นคาดเข็มขัดด้วย โอ้ถีบลูกนี้เอาไปถึงกระจุกเลย ไม่มีลูกหนักครับแก่นแก้ววันนี้
เข้าไม่ติดก็เรียกว่าไป เรื่อยๆสบายๆ
ตามสไตล์ของเบิร์ดธงชัย
นี่นี่แข้งขวาเตะโชว์เลยนะ
มวยในเวลาทำคะแนนนำออกอะไรมันสวยงาม

เหมือนคนรวยพูดอะไรก็ถูกหมด อ่า

คนจนนี่คุณถูกพูดออกไปเขาก็ว่าคุณผิด

คนรวยใส่นาฬิกาปลอมยังบอกของจริงเลย อ๋อนี่เห็นไหม

โอ้โหมวยไทยรัฐมันต่อยกันสนุกเหลือเกินคุณปะ
น่าว่าไปอย่างนั้นแม้กระทั่งป๋าโยชน์ท่าพระโอ้โหแล้วยาวไปไหมยาวไปหรือเปล่า ยาวไปยาวไปเออ ไป เรียบร้อย ต้องดูไปคิดไปนะ

ยังไงใครที่เป็นแฟนของไทยรัฐนะอย่าลืมนะ
ความยิ่งใหญ่เกิดขึ้นอีกนัดหนึ่งวันที่เก้านะ
นี่เก้ามิถุนา

เฉพาะคู่นี้คู่เดียวนี่แฟนมวยนี่
ตามเข้ามาดูแล้ว หมดยกสุดท้าย

กรรมการทวนคะแนนนะครับแล้วก็ให้แต้มกังวานทองนะครับก็เป็นฝ่ายชนะคะแนนไป